คุณผู้ชมครับไปดูตำนานรักของคุณตาคุณยายคู่หนึ่ง
ครองรักกันมาหกสิบปี
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต

เขารักกันขนาดเขาเสียชีวิตในวันเดียวกันคืนเดียวกัน

เป็นตำนานรักที่ลูกหลานจะเอาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตคู่เลย
แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคุณตาคุณยายคู่นี้นะครับ
คุณตาคุณยายคู่นี้เขาอยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบสองทับสามหมู่
ตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรำนะฮะ

ตำนานรักนิรันดร์ตายายคู่นี้เขานอนเสียชีวิตในคืนเดียวกันวันเดียวกัน
หลังจากทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่กันมาร่วมหกสิบปี
แล้วเขาก็จากไปพร้อมกัน
คุณตาคือคุณตาฉลวยแมนสืบชาติอายุเจ็ดสิบหก
คุณยายหอมแมนสืบชาติอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความประหลาดใจให้กับญาติลูกหลานและชาวบ้านเป็นอย่างมาก
เพราะเขาเสียชีวิตแบบธรรมชาติเลย
สามีภรรยาคู่นี้อยู่บ้านหลังเดียวกันแล้วในคืนเดียวกันก็เสียชีวิตไปพร้อมกันนะครับ
ลูกสาวชื่อว่าคุณนพมาศแมนสืบชาติอายุสี่สิบหกปีบอกว่า
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรักกันมาร่วมหกสิบปีมีลูกสามคน
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งปีแม่ป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท
จนล้มป่วยแบบสมนอนติดเตียงอะครับ
คุณพ่อเองก็มีโรคภัยไข้เจ็บนอนติดเตียงเหมือนกัน
ทั้งคู่ไม่เคยจากกันแม้แต่วันเดียวป่วยก็นอนอยู่ข้างกัน
ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลาน
ส่วนหนึ่งคิดว่าที่พ่อที่แม่เขาจากไปพร้อมกันเพราะเขาเป็นคู่แท้
เป็นรักนิรันดิ์นะฮะแล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่
และลูกหลานก็จะจดจำเอาไว้ตลอดไป
ฟังเสียงลูกของคุณตาคุณยายนะครับ
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยพูดจาหยาบคายค่ะ
เป็นต้นแบบของลูกหลานดีมากเลยค่ะ ใจหาย
พี่มีความเชื่อยังไงบ้างที่พ่อกับแม่ก็คือจากไปพร้อมกัน
เขาทำบุญมาด้วยกัน ครับ ก็คือเป็นเป็นแบบคู่รักนิรันดร์ประมาณ

คือคุณตาคุณยายอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าก็น่าจะคบกันตั้งแต่สมัยเป็นแบบเป็นเด็กเป็นเยาวชน
เพราะว่าคนต่างจังหวัดเขาจะแบบให้มีครอบครัวเร็วอะไรแบบนี้
แต่ก็ลากกันมานานหกสิบกว่าปีนะครับ